ถ้าร้องเพลงนี้ผิดแล้วก็แย่เลยนะฮะครูบาอาจารย์นี่ไม่ให้เป็นลูกศิษย์แน่นอน

เพชรสอนสุพรรณรักมาห้าปี

จิตกรบัวเนียมเพลงนี้ปีอะไรพอจะทราบไหมครับ
ปีละกา ครับผมตอนผมเกิดพอดีเลย
เลยจะบอกว่าเพลงลูกทุ่งเนี่ย มันไม่มีอายุ
เป็นเพลงเป็นเพลงที่ฟังได้ไม่มีว่าจะสามสิบสี่สิบ
เพราะมันเป็นเพลงที่แต่งขึ้นมาจากความจริงเป็นเพลงที่แต่งมาจากจากวัฒนธรรม

อยู่ได้เป็นห้าสิบปีเป็นร้อยปีไม่เหมือนเพลงประเภทอื่น
เอากลับมาฟังอีกก็ยังไพร้ออยู่นะฮะ

ก็คุณสรพงศ์ก็ทำหน้าที่ได้ดีอีกแล้ว

แรงแอร์เนี่ยสบาย อีแรงแอร์ ในค่าเครื่องบินแล้ว
แต่ทีนี้ค่าเทอมอีกประมาณ อ๋อค่าเทอม

นะ มาดูจะได้ค่าเทอมไหม

เพลงที่สามนี้มูลค่าหนึ่งหมื่นบาทแล้วนะครับ

จมูกยังติดอยู่เลยติดกลิ่นเหม็นตะกี้เนี่ยเหรอฮะ
ผมเป็นลูกศิษย์พี่เป้าในรุ่นสุดท้ายเลย
ครับกำลังจะบอกว่าอินโทรเพลงที่สามนี่เป็นเพลงของพี่เป้า
สายัน แน่ใจ ครับ แน่ใจครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมครับ อ่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ถ้าร้อยเปอร์เซ็นต์มาเลยครับ
เพลงที่สามฟังอินโทรไปแล้วครับ
คุณสรพงศ์จะเล่นหรือจะหยุดครับ
ถ้ามั่นใจคือ เล่น เล่นครับ
ก่อนคุณป่าจะถามว่าจะใช้ตัวช่วยหรือไม่
ถ้าไม่มั่นใจนะคุณสรพงศ์ค่ะตัวช่วยเรานะคะ

เพราะว่าอะไรไม่อยากให้เพลี่ยงพล้ำมาได้ถึงขนาดนี้
แล้วอยู่ดีแบบเกิดไม่มั่นใจขึ้นมาแล้วไม่ใช้ตัวช่วย
เกิดร้องผิดต้องกลับบ้านนี่เสียดายแย่เลยนะ
ใช่แล้วนะครับอย่าลืมว่าเราจะใช้เพลงต้นฉบับแรกเลยนะครับ
ศิลปินคนนั้นเนี่ยได้ทำการบันทึกแผ่นเสียงหรือว่าออกอัลบั้มออกมา

คุณสรพงศ์จะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ใช้ครับ
ใช้ครับ

แสดงว่าเป็นคนที่รอบครอบ

มาดูกันสิว่าจะช่วยได้จริงหรือไม่

เปลี่ยนเพลงได้ครับ
แต่ว่าคุณสรพงศ์ค่ะแล้วแต่คุณสรพงศ์นะคะว่าจะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนก็ได้ จะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนก็ได้
จะเปลี่ยนเพลงนี้ที่กำลังจะร้องไปเป็นอีกเพลงหนึ่งซึ่งไม่รู้ว่าเพลงอะไรหรือไม่เปลี่ยนก็ได้
แต่ผมบอกคุณสรพงศ์อีกนิดนึงคือเปลี่ยนเพลงได้เนี่ย
คุณสรพงศ์สามารถที่จะฟังอินโทรเพลงที่จะเปลี่ยนได้ก่อนแล้วค่อยตัดสินใจแล้วค่อยบอกผมได้ว่าจะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยน

ฟังก่อนแล้วค่อยเลือกว่าจะเปลี่ยนหรือจะไม่เปลี่ยน
เอาละครับมาฟังอินโทรเพลงตัวช่วยของคุณสรพงศ์ในเพลงที่สามนะครับ
อินโทรมาเลยครับ ว้ายเพลงนี้ที่ฉันชอบมาก อ่าฟังไปแล้วเป็นไง โอ้เพลงนี้ต้องบอก
เลยเป็นเพลงโปรดของคุณแม่เพลงนี้เพลงโปรดของคุณแม่ฟังประจำ

คุณแม่ชอบฟังเพลงนี้ แสดงว่าเพลงเก่าทีเดียวเลย ชอบฟังเพลงนี้ค่ะ
จะให้เปลี่ยนกับเพลงเดิม เอาอันไหนดีอันไหนยากง่ายกว่ากัน

เลือกที่ว่าไม่ใช้สิทธิ์เปลี่ยนเพลงนะครับ

ขอร้องเพลงเดิมเพลงที่สามนะครับเพลงเดิม
แล้วตัวช่วยอีกสองแผ่นป้าย

เอาไว้ใช้เพลงที่เก้ากับเพลงที่สิบ

รอช้าหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเล่นเลยค่ะห้ามรอ
ครอบครัวก็มาเป็นกำลังใจกันให้ทั้งบ้านแบบนี้นะฮะ
ขอให้โชคดีกันแล้วกันนะครับคุณสรพงศ

มาดูกันนะครับเพลงที่สามนะครับ
มูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อม
ร้องได้ให้ล้านเพลงที่สามเพลงมาครับ
ขอให้โชคดีนะคะพี่สรพงศ์
ห้องนอนของคนจนจน
จะมีใครสนคนจน

อย่างเรา มุงดำดำ
นำซ้ำก็เสือเก่าๆ
สาวคนใดที่ไหนจะสนใจเรา
จึงต้องนอนหนาว
ห้องเราไม่เอาไหน
ห้องนอนของคนรวยรวย
คงมีคนสวยนอนซบแก้มใส
ห้องคนจนต้องทนซบหมอน
มองไม่ ปีทั้งปีไม่มีสาวมายิ้มให้
ใครจะเห็นใจบ้างไหมหน้ามนต์
ช่วยมาเป็นแม่สีเรือน
ช่วยมาเยี่ยมเยือนห้องนอนคนจน
ขอความเมตตาสักคน
ให้พี่ได้พ้นความว้าเวตาวาน
ห้องนอน
ก็ร้องคุณก้านก็เป็นคุณก้าน

ร้องคุณสอนเพชรเป็นสอนเพชรเก่ง

หล่อเลยอะตอนแรกนะพี่ดูแบบเป็นคนไม่หล่อ
พอพี่มายืนตรงนี้แล้วพี่ผ่านมาได้หลายเพลง

จริงไม่ใช่หล่อธรรมดาหล่อจมูกตันเลยคุณพี่
คุณสรพงศ์มั่นใจแค่ไหนครับ
เมื่อกี้ร้องไปได้สักกี่เปอร์เซ็นต์

เพราะว่าเพลงนี้มันพี่เป้าร้องไว้หลายเที่ยว
มันจะมีปีทั้งปีไม่มีสาวมายิ้มให้กับ
ปีทั้งทีไม่มีสาวมายิ้มให้

ถูกค่ะ คณะกรรมการของเรานะ
ค่ำวอร์ดอยู่ในวงการลูกทุ่ง

แก้ม คุณคุณอาร้องถูกไหม ถูกไหม

คุณครูคุณครูสอนหนูร้องเพลงไหมคะ

คุณครูสอนหนังสือค่ะ ค่ะ เอาละ

มาดูผลการตัดสินของเราดีกว่า
สำหรับเพลงที่สามครับ

คุณสรพงศ์ร้องได้หรือร้องผิดครับ

ร้องได้ครับ ร้องได้
ร้องได้

เสียงกรี๊ด

นะคะคุณป่าค่ะและตอนนี้คุณสรพงศ์ค่ะ

ของคุณสายันสัญญานะครับ

ทานตะวันนะครับก็เป็น

แม่เรียกว่าสามเพลงสามแนวเลยนะ

เพราะว่าเพลงนี้นะร้องที่ไหนได้รางวัลที่นั่นเลย

ผมจะแต่งสายันแล้วร้องห้องนอนคนจนอะไร

จมูกเน่าด้วยนะคะต้องใส่จมูกเน่า
แล้วก็จุดทูบเดินมาผมบอกว่าที่จริงน่ะ
เพราะว่าผมในใจผมรักพี่เป้าอยู่เสมอ

ต้องบอกเลยว่าเขาเคารพนะ

ไม่เพียงแต่คุณพี่สรพงศ์ที่รักสายัน
คุณพี่สายันเองก็รักคุณสรพงศ์มาก
ถามมาอยู่ตลอดว่าเมื่อไหร่จะไปอยู่ด้วยกัน
นี่แต่คนที่เขาอยู่ด้วยกันอยู่นี่

ทั้งสามท่านคุณพ่อเป็นไงครับคุณลูก

นะใช่ไหมใช่ไหม ไม่เสียแรง

ผมก็เหมือนกันเต้นกินลำกินร้องเพลงเป็นดารงดารา

ถามหน่อยก่อนจะปิดรายการนะนะฮะ
ลูกนี่มีเชื้อไหมมีเชื้อเราบ้างไหม

เชื้อที่ดี เชื้อที่ดีมีดี

สักหน่อยไหมลูกคนไหนเป็นหัวหน้าลีดเดอร์

มามามาขึ้นมาน้องตองน้องตอง
ตองครับ เป็น บองตองนะต้องมีต่อตัวอะไรมาเดี๋ยวเหยียบบ่าคุณอาสันติสุขเลยนะฮะ อย่าเลย
อย่าเลยอ๋อหน่วยก้านเขาดีดูแข็งแรง
โชว์ลีลาของเชียร์ลีดเดอร์ขอเสียงปรบมือหน่อยครับ

ลีดพร้อมสามสี่
เขมราฐ เขมราฐ เขมราฐพิทยาคม
อุดมวิทย์อุดมวิทย์แรงประสิทธิ์
คนประเสริฐเลิศนิสัยเปรียบทหาร
อกอาจชะกาจใกล้มุ่งฝึกฝนตน

บรรดาเราเขมราพิทยา
ม มีอุดมคติมั่นมันฝึกฝน
ลาลึกชาติเกียรติวินัยใส่กมล
เตรียมผจญอุปสรรคพิทักษ์ไทย

คุณแม่ห้าม หลังเหลวกลับไปบ้านเลยสวัสดีค่ะคุณแม่อยู่ ทำไมฮะ

ก็ต้องให้ได้มุมกับอัศจรรย์

ก็วันนี้คุณสรพงศ์ก็ร้องไปได้สามเพลง
แล้วมาดูซิว่าคุณสรพงศ์จะได้เงินล้านหรือไม่
แต่วันนี้ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ที่น่ารักของเรานะครับ

ก็สะสมแต้มไว้ลุ้นรับรางวัลกันต่อไป

ก็สามารถเจอกับพวกเราได้แล้วง่าย
แล้วก็พบกับร้องได้ให้ล้านได้ใหม่นะครับ
โมงเย็นทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์

สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
เดียแดงก็ยังไม่ถึงอินเดียแดงดี

นอกจากคุณเองจะเป็นหมอแล้วเป็นหมอลำ